ก็ต้องจับตาไม่กระพริบเช่นเดียวกัน
แต่อีกฝ่ายหนึ่งเขาบอกเขาจะหยุดตอบโต้แล้วนะคะ

ไปในคดีที่ไปไต่สวนมูลฟ้อง
คดีหมินประมาทนายสันทนประยุณรัฐแต่ผู้สื่อข่าวเนี่ย
ไปเพื่อที่จะไปเอาข้อมูลเพิ่มเติมกรณีที่ตอนนี้กำลังมีข้อพิพาทกันกับ
ทนายตั้มนะเป็นประเด็นเงินหกล้านนั่นแหละ นะคะครับ
ซึ่งคุณชูวิทย์ก็ยอมรับว่ารับเงินจากสารวัตรสัวจริงแต่แค่หกล้านบาท
โดยมีอดีตในพลตำรวจสองคนเอามาให้และไม่ยอมเอากลับไป
ก็เลยเอาไปบริจาคให้กับโรงพยาบาลสองแห่งล่าสุดค่ะ
คุณชูวิทย์โพสต์เฟซบุ๊กและภาพใบเสนอเป็นภาพใบเสนอราคา
ระบุรายการตัวเลขเงินค่าแถลงข่าวออกสื่อจำนวน สามแสน บาท และมีข้อความค่ะ
แถลงไปไถไป แล้วก็ตั้งข้อสังเกตว่าการแถลงข่าวต้องมีเงินค่าใช้จ่ายมากขนาดนี้เลยหรือนะคะ
แต่หลังจากวันนี้นะคะหลังจากที่นายอนัญชัยรับว่า รับว่าความคดีนี้ให้กับนายชูวิทย์เนี่ย
นายอนัญชัยก็บอกว่าจะไม่ให้นายชูวิทย์ตอบโต้รายวันอีกแล้วแต่จะรวบรวมหลักฐานดำเนินคดีตามกฎหมาย
แล้วเดี๋ยวไปว่ากันในชั้นศาลแทน และหากทนายตั้มนะคะ
ซึ่งไม่ใช่ผู้เสียหายเอาเอกสารหรือคำบอกเล่ามาเปิดเผยพาดพิง
ทำให้นายชูวิทย์เสื่อมเสียชื่อเสียงจะนำฟ้องดำเนินคดีทั้งอาญาและแพ่ง
โดยเรียกค่าเสียหายเป็นจำนวนเงินครั้งละหนึ่งร้อยล้านบาทค่ะ
ตอนนี้กำลังถอดเทปคำให้สัมภาษณ์ของทนายตั้มสิทธา
และพบว่ามีข้อความเข้าข่ายหมินประมาทกว่า ยี่สิบ จุดค่ะ
เพียงแค่คุณชูวิทย์เดินมาแต่มีการถ่ายถุงเงินไว้แล้ว นะครับ
และไม่เห็นตอนที่มอบเงินหกล้านสิบล้านเนี่ย
มันใช้เป็นพยานหลักฐานได้หรือครับ มันไม่ได้
ในทางคดีมันไม่ได้ศาลเขาไม่รับฟัง
คุณเจอขึ้นในศาลเนี่ยผมเอาตายเลย ถ้าแฉอีกก็โดนอีกร้อยล้าน
โดนคดีอาญาอีกก็ตามสบายเลยคือต่อไปนี้คุณชูวิทย์ไม่โต้ตอบแล้วนะครับ
ไม่ใช่ว่ากลัว แต่ให้กระบวนการยุติธรรมเนี่ย
พิสูจน์กันบนศาล แล้วเอาข้อจริงมาสู่กัน
แล้วทนายตั้มก็ไปเจอในศาลแล้วกันเพราะฉะนั้นเขาจะแฉล
แฉอะไรก็นักข่าวก็พิจารณาดูแล้วกัน ว่าเขามีส่วนได้เสียไหม

มีความหมายสำหรับตัวเองแต่อาจมีความหมายสำหรับทนายความบาง คน อะ นะคะ ไป ฟังเสียงกันหน่อยค่ะแต่ภาพตั้งแต่ปีสี่เจ็ดสี่ แปดนะครับเสาร์อาทิตย์ เนี่ยผมไม่ทำอะไรเลย เอาอย่างนี้ดีกว่านะ พรุ่งนี้คุณเจอผม กองเงิน หกล้าน
ผมจะเอาไปที่ไหนจะเอาไปทำอะไร รอติดตาม คุณคุยกับผมพรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ที่ศาล คุณอยากจะเปิดอะไร
คุณอยากจะพูดอะไรพูดเลย แต่ผมนั้น มีวัตถุประสงค์เดียว
ในการทำงานชิ้นนี้ ผมยืนยันว่าผมทำงานให้สังคม
เงินล้านสองล้านสำหรับผมเนี่ยหรือห้าล้านสิบล้าน
ไม่มีความหมายหรอกครับ แต่สำหรับคนบางคนอยากจะมีความหมาย
ก็เรียกค่า แถลงข่าวผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทนายเดี๋ยวนี้
มันเรียกค่าแถลงข่าวกันได้ สั้นๆง่ายๆ
และอย่าช็อกแล้วกันว่าผมเอาเงินไปไหน
พรุ่งนี้ก็ยังต้องตามคุณชุวิตอีกอยู่ดี

แล้วก็บอกว่าเตรียมเรื่องให้สภาธนายความตรวจสอบด้วยนะคะ
เพราะเห็นว่าการแถลงข่าวของทนายตั้ม
และการเรียกเงินค่าใช้จ่ายในการจัดแถลงข่าว
เข้าข่ายผิดมารยาทและระเบียบข้อบังคับสภาทนายความค่ะ เอาล่ะ
ฟังฝั่งคุณชูวิทย์กับทนายก็คือทนายเปี๊ยกอนัญชัย
ไปแล้วมาฟังฝั่งทนายตั้มเขาบ้าง
เขาเชิญนักข่าวไปชี้แจงสองประเด็นคุณผู้ชม
ทั้งเรื่องใบเสร็จที่ว่าอะไรนะค่าแถลงข่าวสาม
แสนนะครับที่คุณชูวิทย์บอก แถลงไปไถไปเนี่ยแล้วก็จะบอกว่าจะเปิดหลักฐานด้วย

เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะเฉลยเอง

นะครับนายชูวิทย์รับเงินหกล้านบาทจากเว็บไซต์
แล้วบอกว่าวันที่มีการมอบเงินมีอดีตข้าราชการตำรวจสองคนเกี่ยวข้องด้วย
นายหนึ่งเป็นยศพลตำรวจโทนอกราชการ
อีกนายเนี่ยเคยดำรงตำแหน่งรองเลขาธิการปปงสนิทกัน
โดยวันนั้นรองเลขาธิการปปงเป็นคนถือถุงเงินมามอบให้กับนายชูวิทย์
เพื่อปิดปากเรื่องการแฉ ลาลิซ่าอาบอบนวด
แล้วก็มากับคนคนหนึ่งซึ่งเป็นเจ้าของบ่อนย่านพระรามสาม
ซึ่งข้อที่จริงเป็นอย่างไรต้องถามนายชูวิทย์ทั้งหมดนี้
ผมไม่ได้พูดนะทนายตั้มพูด
ทนายตั้มยืนยันเจตนาที่ออกมาแฉเรื่องนี้เพราะต้องการ
ทำให้รองเลขาธิการปปงออกจากราชการ
และจะให้ตำรวจสอบสวนกลางตรวจสอบเส้นทางทางการเงินของเงินสกุลดิจิทัลห้าสิบล้านบาทน่ะ
โอนไปให้ลูกชายของนายชูวิทย์น่ะ
ส่วนเรื่องที่ไม่ส่งหลักฐานไปให้ต้นสังกัดของอดีตนายตำรวจ
ทนายตั้มบอกถ้าส่งไปก็คงไม่มีการตรวจสอบหรอก
แต่พรุ่งนี้จะเอาหลักฐานไปมอบให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องครับ
สาเหตุที่เขาก็คือทนายตั้มเอาเรื่องนี้มาเปิดเผย
โดยไม่คุยกับนายชูวิทย์ก่อน
เขาบอกว่าถ้าทำแบบนั้นนายชูวิทย์คงจะไม่ยอมรับ

ทุกคนก็ไม่มีทางรู้ว่านายชูวิทย์รับเงินจากสารวัตรสัว
อันนี้ผมก็ไม่ได้พูดนะทนายตั้มพูด
เรื่องนี้ถือว่านะครับตัวทนายตั้มเขาบอกเขาทำสำเร็จแล้ว
เพราะเขายอมรับแล้วว่านะฮะเงินรับเงินสารวัตรสัวจริง
หมายถึงคุณชูวิทย์รับเงินสารวัตรสัวจริง
แล้วยอมรับว่าไปพบแทนไทยจริง
ทนายตั้มยังสาบานว่า หากเขารับเงินแก๊งพนันมา
ขอให้เขามีอันเป็นไปและธุรกิจล้มละลายครับ
การมอบถุงเงินจำนวนดังกล่าวที่พี่ชูวิทย์บอกว่า
เป็นเงินจำนวนหกล้านเนี่ยนะครับ มีข้าราชการตำรวจนะครับ
ที่อยู่นอกราชการคนหนึ่งอยู่ร่วมด้วย
นะครับ คนแรกนะครับก็คือพลตำรวจตรีเกียรติพงษ์ขาวสำอาง
นะครับคนนี้เนี่ยเป็นอดีตผู้การนครศรีธรรมราช
คนที่สองเนี่ยเป็นรองเลขาปปง.
รองเลขาปงคนนี้เนี่ยชื่อเอ่อเอกลักษณ์ ลิ้มลิ้มสังกาศ
ไทม์ไลน์ที่พี่ชูวิทย์เอ่อพี่ชูวิทย์มาบอกว่า

เขาจะมาปิดปากเรื่องลาลิซ่าใช่ไหมครับ
แต่ว่าทุกคนลองไปย้อนดูไทม์ไลน์ทั้งหมดเลย
ก่อนวันที่สามกุมภาพี่ชูวิทย์ไม่เคยมีการพูดถึงลาลิซ่าเลย
แล้วทีนี้ไอ้คนเจ้าของถุงเงินเนี่ย
เขาจะรู้ได้ไงว่าพี่ชูวิทย์เนี่ยจะมาออกมาเปิดครั้งแรกในวันที่ห้า
แสดงว่าจะต้องมีการคุยกันมาก่อนแล้วหรือเปล่า

ไม่มีทุกคนทุกคนก็ไม่มีรู้ใครรู้หรอกครับว่า
พี่ชูวิทย์ได้รับเงินจากสารวัตรสัวมา
ว่ามันเป็นเรื่องที่สังคมควรจะต้องรับรู้
ซึ่งถ้าเกิดว่าจะฟ้องผมเนี่ยผมก็ต้องไปสู้คดีเอา
ถ้าผมพิสูจน์ได้นะครับ ผมก็ไม่ผิด
แต่ถ้าผมพิสูจน์ไม่ได้ ผมก็อาจจะต้องเสียเงินถึงร้อยล้าน
แต่ผมไม่มีเงินถึงร้อยล้านแล้วครับพี่ชูวิทย์
พี่ชูวิทย์ก็ต้องฟ้องว่าผมล้มละลาย นะครับ อ้าว
คุณผู้ชม แล้วไอ้เรื่องค่าแถลงข่าวสามแสนอยากรู้ไหม

นายตั้มเขายอมรับว่ามันเป็นเรื่องจริงแต่ไม่ใช่ทุกคดี
แต่จะเป็นคดีที่เขาเล็งเห็นว่ามีความเสี่ยงในการแถลงข่าว
และจะถูกคู่กรณีฟ้องกลับ
สำหรับภาพใบเสร็จอะไรที่คุณชูวิทย์เอาออกมา

เป็นเอกสารที่ไม่ใช่ความลับอะไร
ฟังทนายตั้มชี้แจงหน่อยฮะ
มีแค่คดีหนึ่งคดีรองนายก
คดีรองนายกเนี่ยผมเก็บตังค่าแถลงนะครับ
อีกอันหนึ่งก็คือคดีทหารที่ไปตามไล่ยิงคน
ที่ผมให้ทุกคนเนี่ยมาเอ่อที่นี่แล้วก็ไปดูรถที่ผู้เสียหายเนี่ย
เขาถูกไล่ยิง เคสนี้ผมไม่ได้เก็บเงินนะครับ
เหตุผลที่ทำไมผมบางเคสผมต้องเก็บเงิน
บางเคสผมต้องไม่เก็บเงินเพราะอะไร
ผมไม่ใช่ว่าไปบอกเขาว่าไอ้นี่คือค่าแถลงข่าว
และไม่ให้พี่ๆนักข่าวมาเรียกสื่อมวลชน

เพราะว่าบางเคสเราสู้คนมีอิทธิพล
แล้วก็เคสเหล่านี้เนี่ย เขาฟ้องกับผมแน่
แล้วไอ้ค่าใช้จ่ายที่เวลาผมโดนฟ้องแล้วเนี่ย
ผมจะทำยังไงแล้วผมจะไปเบิกกับลูกความอีกรอบเหรอ
ไม่ใช่ผมก็คิดไปเลยว่าเรื่องนี้ ผมถูกฟ้องแน่นอน
ผมขอคิดเนี่ยแหละค่าแถลงข่าวแล้วก็ติดตามเรื่องทั้งหมดเนี่ย
เป็นจำนวนเงินเท่านี้เท่านี้แล้วแต่ว่าผมหนักแค่ไหนกับเรื่องนั้น
ผมไม่เคยไปไถนะครับ ไม่เคยไปไถว่า
เฮ้ยต้องเอามาให้ผมเพื่อผมจะจัดแถลงข่าว
ผมทำเป็นใบเสนอราคา นะ พี่ชูวิทย์
พี่ชูวิทย์เคยทำธุรกิจสุจริตหรือเปล่า
คุณผู้ชมฟังแล้วก็นะครับลองวิเคราะห์ดูก็แล้วกัน
ทนายตั้มยืนยันไปถึงเรื่องการตรวจสอบภาษีของบริษัทของเขา
นะว่าเสียภาษีถูกต้องตรวจสอบได้เลย
ทนายตั้มยืนยันว่าไม่ได้หลอกสื่อให้มาทำข่าว
ก็สื่อก็ได้ข่าวกลับไปวินวินไม่ใช่เหรอทนายตั้มครับ นี่ก็คือเรื่องของผู้ที่ออกมาเปิดเผยเว็บ พนันออนไลน์สารวัตรสัวซึ่งก็ดู เหมือนว่า อืม ฮะ
บานปลายกลายเป็นอีกหลายคดีเหมือนกัน